หลานชายคลั่งใช้จอบใช้มีด

สุดท้ายคุณย่าเสียชีวิตคาที่เลยค่ะ
สาเหตุก็คือพยายามจะขอเงินคุณย่า

ตำรวจสภคลองกิวไปตรวจสอบนะคะ
บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี
พบศพคุณย่านิยมแจ่มจรัสอายุ เจ็ดสิบเก้า ถูกของมีคมฟันหลายจุดเลยค่ะ
หัวไหล่ซ้ายเนี่ยแผลลึกมากลึกไปถึงกระดูก
แผ่นหลังก็มีรอยช้ำยาวหกนิ้วนะคะ
ใกล้กันมีจอบด้ามเหล็กยาวเมตรกว่ามีคราบเลือดติดอยู่
ภายในห้องพักมีปังตอบิดเบี้ยวสนิมเขละอีกสองเล่ม
ทั้งหมดนี้เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานและผู้ก่อเหตุคือ
หลานแท้ หลานแท้ของคุณย่า
นายพิพัฒน์พงศ์หรือในน็อตอายุ สามสิบ
ถูกจับเอาไว้ได้นะคะคนใส่เสื้อลายทหารนะคะ
แล้วตอนจับคุณผู้ชมเขายังพูดจาไม่รู้เรื่องเขาเมา
ไม่รู้ว่าตัวเองไปทำอะไรมาบอกแต่ว่าไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมเดี๋ยวลองไปดูค่ะ ร้านดีไซน์สติ๊กเกอร์ครับเขายืนดูอยู่ครับ
ว่าไม่ใช่ผม ก็แล้วผู้ใหญ่เขาบอกว่าเป็นเรา แล้วจอบใครเป็นคนถือจอบ ก็คือเขามีหลักฐานครับ และเราทะเลาะอะไรกับยายเมื่อเช้า ผมไม่เคยทะเลาะอะไรกับยาย
นะครับ เพราะปกติแล้วผมมาทำงานอยู่กรมสื่อสารทหารบกอยู่ที่เขาเรด้าครับ
ยังไม่ทราบเลยครับ เนี่ยยังพูดวกไปวนมาไม่ค่อยจะรู้เรื่อง
วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวของเราไปตามเรื่องนี้ไปในที่เกิดเหตุที่บ้านน่ะนะคะ
คือบ้านของผู้ก่อเหตุกับบ้านของคุณย่าผู้เสียชีวิตเนี่ยห่างกันสิบเมตร
คือใกล้กันมากมีกองเลือดขนาดใหญ่บ้านของหลานนะคะหรือบ้านของในน็อตเนี่ย
ในบ้านก็จะเป็นห้องนอนชั้นเดียวเป็นห้องนอนห้องนอนเดียวข้าวของกระจัดกระจายเต็มไปหมด
เป็นลูกสะพ้ายของผู้เสียชีวิตแล้วก็เป็นแม่เลี้ยงของผู้ก่อเหตุ
เล่าให้ฟังว่าตอนที่เกิดเหตุตัวเองแต่งตัวอยู่ในห้อง
กำลังจะไปทำธุระนอกบ้านได้ยินเสียงดังตุ๊บตุ๊บอยู่ข้างบ้าน
เปิดหน้าต่างออกไปดูเห็นเลยในน็อต
ใช้มือใช้ไม้ตีย่าต่อยย่าทุบย่า
ก็เลยรีบออกจากบ้านไปห้ามไปช่วย
โกนเลยว่าไอ้น็อตไอ้น็อตทำย่าทำไมน็อตหันมาคุยกับเธอว่ามึงอย่ามายุ่งทีนี้ค่ะภรรยาของในน็อต
ดึงแขนเธอออกไปแล้วบอกว่าน็อตบ้าไปแล้วน็อตบ้าไปแล้ว
ก็เลยรีบเดินเข้าไปในบ้านรีบโทรศัพท์แจ้งญาติแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
แจ้งเจ้าหน้าที่ ข้อมูลจากญาติบอกว่า
น็อตคนนี้ขอเงินบ่อยมากไม่ทำการทำงาน
ส่วนคุณย่าเนี่ยโหน่าสงสาร ทำกับข้าวหุงข้าว
หาอาหารให้ในน็อตหลานชายเป็นประจำทุกวัน
แล้วหลานชายมาขอเงินย่าตลอดย่าด้วยความเป็นห่วง
ก็ดุก็สอนหลานแต่ดุแต่สอนแล้วให้เงินนะไม่ใช่ไม่ให้นะ

ตอนแรกคือเห็นแต่เขาเอาไม้ตีแม่
ขนาดไหนยังไงบ้าง ไม้ก็ยาวค่ะยาว ไม่ตอนไม่ไม่ไม่ใช่ด้ามจอบค่ะเป็นไม้ค่ะเป็นไม้เป็นไม้เหมือนบ้องไม้ไผ่ยาวๆ
ไม่ค่ะเพราะว่าตอนมองออกไปนอกหน้าต่างตอนนั้นคือแม่

แต่เขาก็ยังฟาดอยู่ ค่ะก็เลยวิ่งออกไปเพื่อห้ามเขาอะค่ะ
ส่วนหลานของผู้เสียชีวิตนะคะ

ก็บอกว่าตัวเองไม่คิดเลยว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้น

เนี่ยรักในน็อตหลานชายคนนี้มากรักมากหาข่าวหาน้ำหา
กับข้าวให้กินตลอดเลยวันนี้ไปโรงพักเจอในน็อตในน็
หันหน้ามามองเหมือนกับว่ามีสติขึ้นมาคล้ายจะสำนึกผิด

เขารู้แล้ว แต่เมื่อเช้าน่าจะไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรแล้ว
แล้ว เราตั้งใจว่าจะรับยายไปอยู่สัตหีบ

ก็เรียกครอบครัวของผู้เสียชีวิตและผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำเพิ่ม
ภรรยาของในน็อตผู้ก่อเหตุนะคะนางสาวออยบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็มาจากที่ว่าตัวในน็อตทะเลาะกับคุณย่า
ก็เหมือนกับย่าก็เตือนอะไรแบบนี้ว่าถ้าทำตัวไม่ดีจะไม่ให้อยู่บ้านแล้วนะ
ทำนองว่าจะไล่เช้าวันนี้ในน็อตก็เจอคุณย่า
กวาดใบไม้อยู่ก็ทะเลาะกันอีกตัวภรรยาของในน็อตเก็บเสื้อผ้า
ออกจากบ้านแล้วตัวในน็อตก็ไปขอเงินย่า
แต่ไม่รู้ไปคุยกันอีท่าไหนยังไงทะเลาะกับย่า
ย่าก็พูดขึ้นว่าถ้าจะฆ่าใครก็มาฆ่ากูเลยโอ้โหน็อตก็เลยลงมือฆ่าย่าเลยอะค่ะ
แล้วเขาออกมาพอดีเจอย่าก็เลยมีปากเสียงกัน

ก็ย่าเขาก็ด่าหลายอย่างอะไรค่ะแล้วจาก เก็บกฎเหมือนเขาเครียดด้วยเลยหลายอย่างด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ทุกอย่างบีบบังคับอะเนอะย่าเขาก็ท้าทายว่า ให้ให้เขาอะฆ่าย่าซะยังดีกว่าไปฆ่าคนอื่น
ฆ่าย่าให้ตายเลยแต่ย่าเขาจะพูดอย่างนี้ตลอดเขาจะมีแบบเสียงกับย่าอย่างนี้ตลอด
แต่รอบนี้คือไม่คาดคิดและคิดไม่ถึงว่า เขาจะทำถึงถึงขนาดนี้ค่ะ
ตำรวจแจ้งข้อหาในน็อตฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะแล้วก็จะมีการสอบปากคำเพิ่ม
แต่ว่าตอนนี้ในน็อตเองยังพูดไม่รู้เรื่องค่ะคุณผู้ชมค่ะเสพยาเยอะมาก
อ้างว่าตัวเองเป็นทหารทั้งทั้งที่ไม่ได้เป็นทหารอ้างว่าตัวเองไม่รู้เห็นกับเหตุการณ์ที่คุณย่าเสียชีวิตเลย
ทั้งทั้งที่ตัวเองเป็นคนฆ่าคุณย่า คือช่วงเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
เหมือนกับว่า มีการไปล่อซื้อยาเสพติดด้วย
ก็ไม่รู้เดี๋ยวมีการขยายผลเรื่องของยาเสพติดอะไรเพิ่มเติมอีกนะคะ
เพราะว่าตัวในน็อตผู้ก่อเหตุเนี่ยเสพยาเสพติดเยอะมาก